ไปที่จังหวัดพัทธลุงกันหน่อยนะคะความรักความหึงหวงเป็นเหตุอีกแล้ว
ผู้ชายคนนึงอยู่กินกับผู้หญิงคนนึงเป็นสาวทำงานคาราโอเกะนะคะ
เขาก็คบหาดูใจกันเป็นแฟนกันนั่นแหละแล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ ต้องคดีติดคุก
ผู้หญิงก็เลยไปคบหาผู้ชายคนใหม่อืมพอออกจากคุกมาเนี่ย
เขาบอกว่าเขากลับมาคบหากันแล้วแต่ผู้หญิงคนนี้ก็ยังไปคุยกับผู้ชายอีกคนนึงอยู่
สุดท้ายขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาเห็นว่าแฟนตัวเองเนี่ยคุยอยู่กับผู้ชายคนอื่น
ก็เลยเข้าไปทะเลาะมีปัญหามีเรื่องกันผู้ชายคนนี้เลือดขึ้นหน้ามาก
ขับรถกลับไปบ้านไปเอาเหล็กแทงปลามาค่ะกลับมาแทงผู้ชายคู่กรณีจนตายเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพทะเลน้อยและกู้ภัย
เข้าตรวจสอบเหตุคนถูกทำร้ายจนเสียชีวิตอยู่หน้าร้านข้าวแกง
ริมถนนสายปากประทะเลน้อยนะคะที่จังหวัดพัทธลุง
ถูกแทงที่บริเวณลำคอเป็นแผลชะกันนะคะเลือดอาบตามตัวแล้วก็ใบหน้า
ไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะเป็นเจ้าของร้านข้าวแกงนั่นแหละ
นางสาวสุภสุตาทองภูลนะคะเธอบอกว่าเธออยู่ในร้าน
นายสมพงศ์ผู้ตายเนี่ยเดินโซซัดโซเซมาตามถนน
เลือดเนี่ยอาบลำคอใบหน้าเต็มไปหมดเลย
แล้วก็มานั่งเก้าอี้ที่หน้าร้านของเธอ
แล้วก็ล้มลงเสียชีวิตค่ะ

เรานึกว่าเป็นจมูกแตกเข็มไงอืม
เดินมาว่าจมูกแตกเข็ม
แล้วก็เลยก็เดินออกไปเขาเรียกรถเรียกรถหมู่เก้าให้
แกก็ไปนั่งตรงนู้นนั่งตรงนู้นเสร็จนั่งบนเก้าอี้ไม่ถึงแป๊บเดียว
ด้านนายชันเจรทรัพย์ชัยยุทธนะคะ

ผู้ตายเนี่ยมาหาผู้หญิงคนนึงที่บ้านเช่า
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
แล้วเขาก็เห็นว่าไปทะเลาะชกต่อยกับผู้ชายอีกคนที่

แล้วก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตค่ะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็รู้ตัวนะคะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่คนอื่นไกลค่ะ
เป็นอดีตสามีของผู้หญิงที่อยู่ที่บ้านเช่านั่นแหละ
ชื่อว่านายการันตีแจ้งชูศักดิ์นะคะ
ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยชื่อนางสาอายุสามสิบปีเป็นพนักงานร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง
นายสมพงศ์ผู้ตายเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาหานางสาที่บ้านเช่า
พอตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะคะก็ไปเจอนางสาที่บ้านเช่านี่แหละ
ภายในบ้านเช่าก็มีร่องรอยการต่อสู้เข้าของกระจัดกระจาย

เจ้าหน้าที่ก็ไปตามจับตัวนายการันตีผู้ก่อเหตุได้ที่บ้านพักในตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุน
ซึ่งหลังก่อเหตุค่ะนายการันตีเนี่ยกลับบ้านอาบน้ำ
แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปสอบปากคำที่สพทะเลน้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ จากการสอบสวนนะครับทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นางสาพนักงานคาราโอเกะเนี่ยซึ่งเป็นอดีตภรรยาของผู้ต้องหา
ได้โทรศัพท์ไปขอยืมเงินจากนายสมพงศ์ผู้ตายที่มาติดพันธุ์
และขอให้นำเงินไปส่งที่บ้านเช่าหลังเกิดเหตุ
โดยจะมอบพระเครื่องให้เป็นของแลกเปลี่ยน
หลังจากนายสมพงศ์ผู้ตายขี่จักรยานยนต์นำเงินมาให้นางสาที่บ้านเช่า
แล้วก็กำลังยืนคุยกันอยู่ จู่จู่นายการันตีผู้ต้องหา
ซึ่งเป็นอดีตสามีของนางสาขี่จักรยานยนต์ผ่านมาเห็นทั้งคู่ยืนคุยกัน
ก็เกิดความหึงห่วงนะฮะก็ไปตะโกนไล่ให้เขากลับบ้าน
จากนั้นผู้ต้องหาขี่รถกลับบ้านไปเอาเหล็กแทงปาล์มกลับมาที่บ้านเช่าอีกครั้ง
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกับนายสมพงศ์อย่างรุนแรงเกิดการชกต่อยกันขึ้น
ก่อนที่นายการันตีผู้ต้องหาจะใช้เหล็กที่เป็นเหล็กแทงปาล์มที่ถือติดตัวมาด้วยเนี่ย
แทงเข้าไปที่คอของนายสมพงศ์จนบาดเจ็บสาหัส
ต้องวิ่งหนีออกไปบนถนนเพื่อขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แต่ว่าวิ่งไปได้แค่ห้าร้อยเมตรก็ไปล้มลงหน้าร้านขายข้าวแกง
ที่อยู่ข้างทางแล้วก็ล้มลงนะฮะส่วนนายการันตีผู้ต้องหาขี่จักรยานยนต์
หลบหนีไปนะครับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็มาช่วยนะฮะ
แต่ว่านายสมพงศ์ถูกแทงมีบาดแผลที่บริเวณคอแล้วก็เลือดออกมาก

นายการันตีสารภาพว่าเป็นคนทำร้ายนายสมพงศ์จนเสียชีวิตจริง
ก่อนหน้านี้ตัวเองกับนางสาเคยอยู่กินกันฉันสามีภรรยา
ก่อนที่จะถูกจับคดีวิ่งราวทรัพย์เมื่อปีห้าเก้า
ทำให้นางสาหันไปคบหากับผู้ตาย
เมื่อเดือนธันวาปีหกสอง นายการันตีบอกว่าพ้นโทษออกมาก็กลับมาคบหากัน
ซึ่งผู้ต้องหาอ้างว่านางสาได้บอกเลิกกับนายสมพงศ์ไปแล้ว
แต่ทั้งคู่ก็ยังแอบไปมาหาสู่กันอีก
รวมถึงนางสายังไปขอเงินผู้ตายใช้อยู่เป็นระยะ
พอมาเจอทั้งคู่อยู่ด้วยกันอีกก็เลยเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น
หลังจากแจ้งข้อหาเสร็จเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปชี้จุด
ที่เอาเหล็กแทงปาล์มที่ใช้เป็นอาวุธเนี่ยไปทิ้งที่พงหญ้า ค่ะ
ก็เป็นหลักฐานประกอบคดีครับแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับ